ไปกันต่อค่ะยังอยู่กันที่งานรื่นเริงยังอยู่กันที่ข่าวดีนะคะ
เมื่อคืนนี้โอ้โหแฮชแท็กแพทโน้ตสนั่นวงการบันเทิงเลยคุณผู้ชมค่ะ
เข้าไปดูแฮชแท็กนี้นะมีแต่เซลปคนดัง
มีแต่คนในวงการบันเทิงของเราไปร่วมงานกันแบบคับข้างเลย
วันนี้เราก็เลยรวบรวมบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันหน่อย
สวยจัง สวยมากค่ะคือต้องบอกว่าภาพบรรยากาศที่หลายคนได้เห็นตามโซเชียลเนี่ยนะ
เชื่อว่าใครดูใครก็ยิ้มคุณผู้ชมเพราะนอกจากความสวยความหล่อของบ่าวสาวแล้วนั้น
แขกที่ไปร่วมงานมีแต่คนปังปังทั้งนั้นน่ะคือถ้าจะให้เล่าตอนนี้เนี่ยนะ
จบข่าววันนี้ก็เล่าไม่หมดว่ามีใครไปบ้างเพราะมันเยอะมากอย่าให้พูดเลยนะ
ดูภาพเอาละกันมันมากมายจริงทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยมีแต่คนสวยทั้งนั้น
พระเอกนางเอกเซลปคนดังโอ้โหสมมงมากเวอร์
ส่วนพิธีการต่างก็ต้องบอกว่าอบอวนทราบซึ้งสุดนะคะ
ตอนที่แพทิเซียเดินเข้างานมาพร้อมกับคุณพ่อเพื่อส่งต่อแพทิเซียให้กับเจ้าบ่าวเนี่ย
ทุกอย่างมันละมุนกลมกล่อมมันดูแล้วมันรู้สึกขนลุกแล้วก็ปลื้มปิตินะคุณผู้ชม
แล้วทั้งคู่เนี่ยสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก
บอกเลยว่าช่วงนี้เจ้าสาวคนสวยของเราเนี่ยมีน้ำตาคลอด้วยนะอย่างตามภาพเลย
บรรยากาศมันก็ส่งความรู้สึกด้วยจริงนะคะ
แต่ที่เป็นสีสันของงานเลยต้องยกให้กับบ้านนี้
สามพี่น้องสายฟ้าพายุและแอบิเกลคุณผู้ชมดูเอาเถอะ
จากเจ้าสาวที่สวยงามที่สุดในงานก็ต้องบอกว่าสะพ้ายใหญ่รังศรีสิงพิพัฒน์นี่สมมง
ชุดแม่ชมคุณดู ยี่ห้ออารยาเอฮาเกตจริงสีเขียวฟูฟ่องลากยาว
และแน่นอนนะคะว่าชุดนี้ของแม่ชมได้เกิดตำนานขึ้นมาแล้วค่ะ
คุณเคยได้ยินไหมชุดนี้เขามีลูกเล่น
ลูกเล่นที่ว่าก็คือลูกเนี่ยเล่นผ้าจริงค่ะโอ้โห ไม่มีอะไรจะบรรยาย นี่ไง
คำนี้ได้ตรงจัดชัดจริงเท่าภาพเหล่านี้อีกแล้ว
พี่สายฟ้าก็คือมุดชุดคุณแม่ยิ่งส่วนพี่พายุก็หอบชุดให้คุณแม่
ลูกทุกคนค่ะเอ็นจอยกับชุดฟูฟ่องของแม่ชมเหลือเกินนะ
ซึ่งต้องบอกว่าแฟชั่นของพี่สายพี่พาเขาก็ไม่ธรรมดาแอบิเกลด้วยเหมือนกัน
สมกับเป็นลูกชมพู่อารยาเป็นที่สุดสวยหล่อน่ารักประทับใจมากนะคะ
แล้วต้องบอกว่าพี่พายุเนี่ยเขาทำหน้าที่เจ้าบ้านได้ดีมากรับแขก entertain แขกในงานได้ดีมาก
เหมือนมาไม่ถึงงานแต่งนะเลื่อนไปทางไหนก็เจอแต่รูปพี่ยุเต็มไปหมด
เรียกว่าเป็นงานแต่งที่เห็นแล้วชวนฝันมากนะคะบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแพทและคุณโน้ตด้วย
คู่นี้เขาบอกว่าเดี๋ยวแต่งปุ๊บเนี่ย

สายฟ้าพายุและเอบิเกลต้องมีน้องเร็วนี้แ

สถิติแล้วบ้านนี้เขามีนะ
พี่น้องเขาเนี่ยอย่างละบ้านอย่างน้อยสามคน

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์